ปาดกันไปปาดกันมาแหละ ศึกหัวร้อนบนถนนขับรถชนต่อหน้าเด็ก
คุณผู้ชมครับ ปาดกันไปปาดกันมาแล้วในที่สุดนะครับ ค่ะ
มันก็ถึงจุดแตกหักครับ
เอ้ยเป็นอะไรกันเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรเปล่าลูก

ไม่ใช่

เย็น ไม่ใช่ พี่พี่พี่ พอแล้วลูกโอเคโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วพอพอพอพอ โอเคโอเคโอเค หนูรอรถไม่ต้องกลัว รอรถรอรถ แล้วแล้วมันเจ็บอะคนคนมาหาอีกอะ พ่อพ่อขอโทษลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ มึงเก่งไหม

เด็กวิ่งร้องไห้จ้ามาหาคนอื่นนะครับนู่นยังทะเลาะกันอยู่เลย
มาลูกมามามามาทางนี้ก่อนเขาทะเลาะกันอยู่ โอ้โหปาดกันไปปาดกันมา กลัวเนอะ
แล้วชนคุณผู้ชมนั่นอะไรเบิร์ตคือรถคันนี้นะชนมอเตอร์ไซค์เนี่ย
คือพ่อของน้องเนี่ยโมโหขับรถชนคู่กรณีนะครับกระเด็นไปติดรั้วจนขาหัก
ทูบเบอร์เจ้าของคลิปเล่าบอกว่าเหตุเกิดช่วงเย็นสิบเอ็ดมิถุนายนพี่
นะตรงนี้คือซอยปีดีพนมยง๓๗
คู่กรณีอยู่ทั้งสองฝั่งฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชาย
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์อีกฝั่งหนึ่งเป็นคุณลุงนะที่ขับรถเนี่ยฮะ
ขับมาแล้วเปิดกระจกด่ากันมาตลอดทางเลยเขาดูอยู่
กระทั่งถึงจุดเกิดเหตุไอ้ฝั่งรถจักรยานยนต์จอดชิดรั้วอยู่

ขับรถชนทั้งรถทั้งคนเนี่ยฮะ เนี่ยครับ โอ้โห
รถก็พังรั้วก็พังครับ
โอ้โห คนขี่รถจักรยานยนต์ขาหักนะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากนั้นตำรวจก็เข้ามาเคลียร์ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็เชิญตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนครับ
ส่วนสาเหตุมันน่ามาจากขับรถปาดกันมานะ
นะแล้วจนมาเกิดเรื่องแบบนี้ที่ผมบอกถึงจุดแตกหัก
แต่ที่น่าสงสารคือลูกสาวเมื่อกี้
ลูกสาวขวัญเสียวิ่งร้องไห้จ้ามาเลยนะครับ
น่าจะกลัวมากแล้วร้องไห้ขนาดนี้ฮะ
โอ้โหไม่น่าถึงขั้นไปขับรถชนเขาแบบนั้นนะ
ไม่รู้ตำรวจจะแจ้งข้อหานักยังไงนะเนี่ย